ท่านผู้ชมมาแล้ว สวัสดี ครับ สวัสดีครับผม
เข้าสู่รายการ กวนกีฬา

สาระไม่มีมาสนุกสนานเฮฮารื่นเริง

วันนี้กีฬามาเยอะไม่ได้มาประเภทเดียวด้วยนะครับ
ว่าผมบอกรู้ผมผมดูกีฬาประเภทนี้นะ

คือจริงคุณไม่เคยแบบเหมือน

นั่งนะ น้

ผมไม่สนใจอยู่แล้ว คนมันเป็นกีฬาที่

เห็นมันแบบโอ้โหมันรัดกันแล้วแบบเราปวดเข่าอะ
เพราะว่ากีฬานี้ใช้ศาสตร์การต่อสู้ทุกอย่างเท่าที่มี
ช่วงนี้เลยหยอกเย้าเมาแซว เหรอ หยอกเย้า
และที่เราจะมาหยอกเย้าเมาส์แซวกันนะคะ ก็คือศึกสังเวียนเดือด ONE Championship อุ้ยอันนี้แบบ เอ็ม เอ็ม เอ ไง Mixed Martial Art โอ้เจ็บเจ็บเจ็บเริ่มเจ็บแล้วเริ่มเจ็บแล้ว Mixed Martial Art ก็เอาหลายๆกิจอะหลาย ๆ ศิลปะการ

วิธีการ มันเล่นกันทั้งหมดสามยก
ยกละห้านาทีพักต่อยกสองนาที
เดี๋ยวแป๊บนึงได้ไหมพี่รู้สึกพี่กลัวตกอะ
ขาพี่ลอยมา

ไอ้นี่นั่งสุดนี่ยังขายังแตะอยู่เลย
เราดูไม่มันอันตราย
ชนะเนี่ยคือคนเล่นยอมแพ้เอง
เขาก็จะตบเพิ่มแพะแพะแพะอย่าง เงี้ย บางบางทีมันมันล็อกไงแล้วมันตะโกน ไม่ได้ ก็เลย เลยเอาเอามือแทะแทะแทะ หรือไม่ก็บางบางคนมีเลยสลบไปคือแบบใจสู้มากใจ สู้มาก อ่าก็คือว่า อาจอาจจะโดนอาจจะโดนล็อก อยู่ ตะโกนได้ไหมไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยเหรอ จะรู้แล้วเฮ้ย กีฬาแบบนี้

นึงไงมันรัดคอไงแล้วแบบไปนิดนึงพอพอสลบปุ๊บกรรมการก็จะเข้าไปแยกเลย

เดี๋ยวพิชชี่สอนสักท่าไหมให้ให้
ให้พี่เดี่ยวเป็นตัวรุกส่วนพี่หอยรับ
ดูซิว่าจะติดใจหรือเปล่า ไฟรับไฟรับไปไหม สักท่าหนึ่ง อ๋อไฟลุกไฟ สักท่าหนึ่ง ถอดรองเท้าก่อนเลยผม โอ้โห
โอ้ย โชว์

ภาษาอังกฤษว่า กางเคเหล็ก

ฮักแคน พร้อมยัง ยังไงผมเป็นฝ่ายรับ

ฟิลได้เหมือนกัน นอนเอาละครับ นอนนอนนอนพี่หอยนอน เชิญค่ะ นอนค่ะสมมติก่อน

ใช่เท้าใช่ไหมใช่เท้าที่ผ่านหน้าไปใช่ไหมแล้วเราก็นึกว่ามีรถเมล์สายแปดผ่าน โอ้โหยาวมาก ยาว นี่
สุดท้ายก็จะมาอยู่ท่านี้แล้วก็เอาแขน พาด อย่างนี้ อ่า

รัดคอแล้วกันต้องหันหลังพี่หอยหัน
ก่อนจะมีการผัดกันเนี่ยนะฮะ จะต้องมีการ

พอฝ่ายหนึ่งลงปุ๊บ ปึ๊บ

มันต้องมา ต้องมา ส่วนใหญ่เขาจะรวบ รวบแบบนี้ปึ้งแล้วหงายลง หงายหงายลงปุ๊บอันนี้ก็จะต่อย มันต้องมันต้องงี้มันต้องงี้หันหลังหันหลังหันหลัง ไอ้พวกนี้มันต้องคิดอะไรกันบ้าง หงายลงหงายลง หงายลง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
กัดแล้วก็บิด งัดสุดตัวจนเป็น บ้าแล้วคือจะงัดสุดตัวเลย ขานี่ก็จะกดไปข้างล่างนี่ก็จะดึงมาแบบอย่างนี้เลย

ที่เส้นใหญ่ด้วย แล้วก็งัด แล้วอันนี้ดันขึ้นดันขึ้น

ขาเลย เดี๋ยวไปผลสนามช่วงหน้ากันก่อนค่ะ